แล้วคือด้วยความที่ช่วงท่านเลยไปไกลนิดนึงเนี่ย

แล้วก็ทางมันค่อนข้างแบบ มีความโล่งด้วย
เป็นเลนส์กว้างมีหลายซอกซอยให้แบบเลือกไปนะคะ
ตรงนี้เป็นย่านที่เขาชอบมาซิ่งกันอยู่แล้วด้วยใช่ไหมพี่

เป็นถนนที่แบบว่าตำรวจต้องลงตลอดเลย

เมื่อวานนี้ก็เลยเป็นเรื่องบนโลกโซเชียลเหมือนกันนะคะ
ว่าเป็นแก๊งรถซิ่งที่ก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ปิดถนนเกษตรนวมินก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยรอบค่ะ
เป็นความทุกข์ของชาวบ้านย่านถนนเกษตรนวมินทร์จริงค่ะ
เมื่อบรรดาแก๊งรถซิ่งแต่งท่อเสียงดังมารวมตัวกันประ

หน้าช็อกโกแลตวิวแดรกอเวนิวถนนเกษตรนวมินทร์
โดยในคลิปก็มีการเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ ยูทูบ นะคะ
จะเห็นได้ว่ารถเก๋งแต่งซิ่งจำนวนหลายสิบคัน
ขับมาจอดเรียงรายริมถนนเพื่อรอชมการแข่งขัน
ขณะที่ก็มีอีกหลายคันนะคะทั้งรถเก่งแล้วก็รถกระบะ
ขับมาจอดขวางถนนบริเวณจุดกลับรถ
เพื่อไม่ให้รถคันอื่นแล่นผ่าน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกของคืนวันที่สี่กันยายนค่ะ
โดยผู้ที่บันทึกภาพคลิปวิดีโอนี้นะคะ
ได้เล่าถึงบทสนทนาระหว่างไปถ่ายภาพกลุ่มรถซิ่งกลุ่มนี้
แล้วก็เกิดการประทะคารมกันเล็กน้อย
โดยหนึ่งในแก๊งรถซิ่งได้ตะโกนถามว่า

ทำให้คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยพูดสวนกลับไปว่า
ไม่ดีแล้วพี่มาทำแบบนี้ทำไม
พวกพี่สนุกกันหลายสิบคันแต่คนเป็นพันแถวนี้เดือดร้อน
สนามแข่งก็มีให้แข่งเยอะแยะทำไมมาแข่งกันตรงนี้ค่ะ
โดยก็บอกว่าการใช้ถนนเป็นสนามแข่งรถของแก๊งรถซิ่ง
แก๊งนี้ใช้เวลาประลองความเร็วกันประมาณครึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นทั้งหมดก็แยกย้ายกันไป

ยังมีผู้ใช้เฟซบุ๊คอีกคนแจ้งผ่านไปยังรายการวิทยุชุมชน
แต่ไม่มีรายงานว่าตำรวจเดินทางไปตรวจสอบหรือเปล่าค่ะ

ว่าเอ๊ะสรุปตำรวจได้ลงพื้นที่หรือเปล่านะคะ
สอบถามไปยังพันธบรวจโทบัญชากิจหางนาค

ทางตำรวจได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มคนรวมตัวกันแข่งรถ
หลังจากรับแจ้งก็ได้เดินทางไปตรวจสอบภายใน ห้า นาที

คาดว่ามารวมตัวกันเพื่อไปแข่งที่อื่นต่อ
ทั้งนี้ทางตำรวจก็จะนำภาพจากคลิปวิดีโอมาดูป้ายทะเบียนรถ
แล้วก็ออกหมายเรียกต่อไปในความผิดฐานแข่งรถในที่สาธารณะ
ส่วนมาตราการป้องกัน ก็จะ
หลังจากนี้นะคะก็จะมีการเพิ่มจุดตรวจให้มากขึ้นค่ะ
ส่วนถนนมาดูอันดับกันดีกว่าที่มีการแข่งรถมากที่สุด สิบ อันดับ

เกษตรนวมินทร์ที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งคือที่ไหนอ่านเลยค่ะ เออ

ขับกลับบ้านก็เคยเจอนะเวลาดึกก็จะเจอ

เจอบ่อยเลยบางทีขับแล้วก็เป็นแบบ

อันดับสองถนนกาญจนาพิเศษแล้วก็ถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีค่ะ
อันดับที่สามถนนราชพฤกษ์อันดับที่สี่ถนนสุวินทวงศ์
อันดับที่ ห้า ถนนวิภาวดีรังสิตแถวไทยรัฐ
นี่คุณติดหลายที่นะเนี่ย ครบทุกที่เลยนะคะ ครบทุกที่เลย
อันดับหกค่ะทางยกระดับจตุรทิศพระรามเก้าศรีอยุธยา
อันดับที่เจ็ดถนนสุขสวัสดิ์อันดับที่แปดถนนแจ้งวัฒนะ
อันดับที่ เก้า ถนนศรีนครินทร์แล้วก็ สิบ ถนนกำแพงเพชร หก ค่ะ
คือส่วนใหญ่ เลนมัน กว้าง ก็ถนนหลักๆก็เกือบครบหมดนะ
ใช่เพราะว่าเลนมันค่อนข้างกว้างอย่างเกษตร
นวมินเนี่ยจะสังเกตว่ามันมีที่กลับรถ

แต่ว่าก็จริงนะเป็นห่วงคนที่เขาหลับนอนกันอยู่
เขาต้องทำงานเขาต้องตื่นมามีภาระหน้าที่